ให้ฟังไปเรื่อยเต้นไปด้วยคุณผู้ชมเต้นไปด้วย

เพราะว่าที่เราจะพาไปดูนี่เป็นเรื่องของไก่
ไก่ไก่ไก่ไก่มาหรือยังละตอนนั้น

อายุสองปีนะคะเขาบอกว่าตัวนี้เชื่องมาก

สั่งให้ขันได้ดั่งใจเลยค่ะไปดูกัน

อ่า

สำหรับไก่ตัวนี้เป็นไก่แจ้แสนรู้

มีความเชื่องเป็นพิเศษ
จนมีคนนำไปแชร์ในโซเชียลมีเดียนะคะ

สนใจเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก

เป็นพันธุ์ซารามอ

ตัวนี้พิเศษแล้วก็แสนรู้นี่แหละ

ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของเด็กในระแวกใกล้เคียง

เข้าไปใกล้นี่เขาจะจัดการเราเลยนะ

คนที่กระดิกนิ้วสั่งเจ้าพลอยนี่เขาก็จะไม่ขันนะ
จะต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นที่จะสั่งเขาได้นะคะ

เคยลองกระดิกนิ้วและเล่นกับไก่ตัวอื่น

ขันเหมือนเจ้าพลอยเลย